เดี๋ยวมาตามเรื่องนี้ค่ะเมื่อวานที่นำเสนอข่าวไปเรื่องของน้องนโม
สุดท้ายเนี่ยพี่เลี้ยงรับสารภาพ
ว่าใช้สันมือเหมือนแบบเป็นคาราเต้อะอ่า

แล้วเด็กขวบเดียวคุณผู้ชมน้องม้ามแตกนะคะ
เขาบอกว่าเมื่อวานตำรวจมามาดักรอพี่เลี้ยงเด็ก
ที่คอนโด ชื่อว่าในเอ ในเอเข้าไปในห้องปุ๊บ ครับ
ตำรวจรวบเลยค่ะ แล้วก็นำตัวมาสอบปากคำอืม
ในเอรับสารภาพว่าทำร้ายเด็กจริงๆเขาใช้สันมือทำเป็นเหมือนคารา
ฟาดเข้าไปที่ท้องของน้องอะ น้องม้ามแตกน้องชักเลยนะคะ
แล้วแจ้งให้คนในหอมาช่วย พอจับตัวไปสอบปากคำ
ตำรวจก็ให้นายเอมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ตัวนายสุรชัยผู้จัดการที่ดูแลตึกก็บอกว่า
ได้ยินคำรับสารภาพจากปากในเอแล้วช็อกเหมือนกันนะตกใจเลยนะคะ
เพราะว่าสองสัปดาห์ที่แม่เด็กนำเด็กมาฝากเลี้ยงเอาไว้ก็ดูเหมือนในเอรัก
ดูแลน้องนโมเป็นอย่างดีไม่เคยเห็นความผิดปกติอะไรเลย
คิดจริงจริงว่าจะเกิดเรื่องร้ายแบบนี้ ส่วนตัวมองว่าที่ในเอก่อเหตุอาจจะเครียดหรือเปล่า
มีปัญหาเรื่องเงินหรือเปล่า แต่ก็เครียดยังไงก็ไม่ควรจะมาลงกับเด็กนะคะ
เขามองว่าหรือว่าแม่ของน้องที่จ้างเลี้ยงน้องให้เงินบ้างไม่ให้เงินบ้างหรือเปล่า
มันดักรอดักรอเสร็จพอเขาเข้าไปในห้องเขาก็เลยตำรวจก็ รวบตัวแล้วก็ มา
เรียกว่าสอบปากคำ แล้วคนเลี้ยงก็สารภาพว่า ได้ทำเด็กจริง เขาทำยังไงกับเด็ก
พูดว่าคาราเต้คาราเต้ ตรงท้อง ตรงท้อง ก็คาราเต้แต่นี่ว่า ก็สันนิษฐานว่าคงจะทำบ่อยอะถึงได้บอบ
ตัวคุณบอมนักข่าวของเราค่ะก็ไปคุยกับแม่ของน้องนโมนะคะ
คุณแม่ชื่อว่าออมนะคะแม่บอกว่าวันนี้ก็มาเฝ้าอาการลูกที่หน้าห้องไอซียู
ไม่อยากห่างไปไหนเลยเพราะคุณหมอบอกว่าให้ทำใจ
ให้รอจนน้องหมดลมและจากไปเองโอ้ โหคุณผู้ ชม ความรู้สึกของคุณแม่จะเป็นยังไงนะคะ อื้อ ฮือ
คือตอนนี้น้องยังไม่รู้สึกตัวอยู่ได้ด้วยยากระตุ้นในกระแสเลือดนะคะ
สภาพจิตใจแม่บอกแย่มากพอรู้ว่าในเอรับสารภาพว่าก่อเหตุ
โมโหมากอยากจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ ตอนนี้อาการของน้องเป็นยังไงบ้าง

จับเรียบร้อยแล้วก็จะอยู่ระหว่างการแจ้งข้อหาเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ ครับ ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้า